คุณผู้ชมค่ะมาแสดงความยินดีกับลูกทุ่งสาวคนเก่งน้องธัญญาอาสยามค่ะ
เมื่อเช้านี้ค่ะน้องเข้ารับพิธีพระราชทานปริญญาบัตรจากมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตจ้า
และภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะเรียกว่าสดร้อนกันเลยทีเดียวจากมหาวิทยาลัยเลยนะจ๊ะ
น้องธัญญาเนี่ยเปิดเผยว่าที่ผ่านมาเรียนด้วยทำงานด้วยค่อนข้างเหนื่อยแต่พอเรียนจบตามเกณฑ์ปุ๊บโอ้โหรู้สึกโล่งแล้วก็ดีใจมาก
โดยสาขาที่น้องจบนะคะเป็นคณะนิเทศศาสตร์ส่วนในอนาคตเนี่ยอาจจะต่อปริญญาโทเกี่ยวกับเรื่องการตลาดอีกสักใบหนึ่ง
ซึ่งในวันนี้ค่ะถึงแม้ว่าหวานใจหนุ่มอ๊อฟพ่อกระรอกของเราจะไม่ได้มาร่วมแสดงความยินดีเพราะว่าติดถ่ายละครก็ไม่พลาดนะคะมีของขวัญมาให้เรียบร้อยแล้วจ้า
ส่วนดราม่านะคะก่อนหน้านี้จำได้ไหมน้องธัญญาเขาโพสต์ตัดเพราะคุณแม่เรื่องที่ไปยืมเงินชาวบ้านจนเป็นหนี้สินมากมาย
คือน้องเนี่ยโพสต์เพราะว่าเกิดจากความน้อยใจที่ต้องทำงานหาเงินชดใช้ให้แม่ไม่จบไม่สิ้นสักทีนึง
ธัญญายอมรับนะคะว่าตอนที่โพสต์เนี่ยไม่ทันคิดแต่พอลงแล้วมันเกิดกระแสดราม่าไงมีคนโทรมาถามเยอะเลย
ที่สำคัญคือมีคนโทรมาคือมีคนมาเม้นด่าน้องเยอะมากตอนนี้คุณแม่ออกจากบ้านยังไม่ได้คุยกันเลย
แล้วน้องเองก็บอกนะคะว่าไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรคุณแม่เลยแต่ว่าตอนนี้กระแสมันตีกลับไง
ไปว่าน้องซะเยอะเลยนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ
ทุกอย่างมันแก้ไขได้แค่เรายอมรับในสิ่งที่มันผ่านมาแล้วแล้วก็เริ่มต้นใหม่
ใครบอกว่าเป็นวิธีที่ผิดก็ไม่เป็นไรเพราะว่าหนูรู้ดีว่าหนูทำอะไรมาแล้วบ้าง
ตอนนี้หนูก็ไม่ได้โกรธค่ะแล้วที่คุณแม่หนีไปหนูก็ไม่ได้บอกให้คุณแม่หนีไป
คือหนูอยากเคลียร์อยากคุยแต่ว่าคุณแม่อาจจะยังไม่สบายใจที่จะคุยตอนนี้
น้องก็ยืนยันว่าไม่โกรธไม่งอนหรอกเดี๋ยวถ้ายังไงก็ลองปรับความเข้าใจกับคุณแม่ดูนะ
น้องก็มีแต่ความหวังดีนั่นแหละ ใช่ค่ะ